ผู้สูงอายุที่หลงลืมเนี่ย
อย่าปล่อยให้ออกจากบ้านไปคนเดียวเลยนะ โอ้ไม่ได้ ดิ ค่ะ

เพราะไม่รู้ว่าท่านจะเดินไปเรื่อย

ตาธรรมรวนกาโลยปตันตาธรรมรวนกาโลอายปตันตา
ก็ขอให้พบ คุณแม่รู้ว่า จันดี
บอกบอกอะไรมึงไม่ได้ยิงเลยเออ เออ เออเมจูปาจันดี
ให้พบอย่าเดี๋ยวปิดเดี๋ยววังนี่นี่หลุลั่นกา
มาทำกับเรามานังเป็นประธานให้เหลือเนื้อลูกล้านกันมาบอก
มาหนังเป็นกา มาเส้นไงจานกินแล้วเนี่ยมากินได้เออ
ปลามีหัวมีหางเข้าด้วย นี่ครับจังหวะทำพิธีของหมอครับ
มาทำพิธีด้านศัยศาสตร์สำเนียงจะใต้หน่อย
เพราะเหตุเกิดที่กระบี่ครับครับคือลูกหลานเนี่ยเขาขอให้หมอมาทำพิธีเปิด
เปิดที่เปิดทางอะ เจ้าที่เจ้าทางเปิดทางให้หน่อย อ่า
ให้เจอตัวยายโสภาจันดีอายุเจ็ดสิบปีหายตัวไปจากบ้านในพื้นที่หมู่สี่
บ้านหินลูกช้างอำเภอเขาพนมครับตั้งแต่เย็นวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา
สิบห้ามิถุนายนนี่ทางซ้ายภาพของคุณยายจันดี เอ่อยายโสภานะ
ขออภัยตั้งแต่หายตัวไปเนี่ยลูกหลานก็ไม่สบายใจกลัวยายจะได้รับอันตราย
กลัวจะจำทางกลับบ้านไม่ได้ด้วย ขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่บ้าน
แล้วก็ประสานกู้ภัยมาระดมค้นหาตั้งแต่วันแรกสิบห้า
จนมาเมื่อวานสิบแปด สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สี่วันแล้ว
ยังหาไม่เจอเลยครับสุดท้ายต้องพึ่งทุกทาง
มาถึงหมอมาทำพิธีศัยศาสตร์แล้วก็เนี่ยกำลังกระจาย
กำลังค้นหาไปเดินเท้าหาไป เชื่อไหมคุณผู้ชม
ทำพิธีเสร็จไม่ถึงชั่วโมงมีข่าวดีมา ว่า
เจอตัวยายโสภาแล้วครับ ไปนั่งหมดแรงอยู่ริมคลอง
ในป่าสวนยางห่างจากบ้านไปสี่กิโลเมตรครับนี่ฮะ
ยายโสภาจันดี โอ้โหดูอ่อนเพลีย
เหม่อลอยพูดจาสับสนจับใจความไม่ได้ครับ
แต่ว่าตามตัวเนี่ยมีแผลเหมือนโดนขีดขวนนิดนะ
แล้วก็มีรอยยุงกัดด้วยเจ้าหน้าที่ก็นำตัวยายโสภาออกจากป่า
ขึ้นรถกระบะของเจ้าหน้าที่มาส่งที่บ้านเลยครับให้ญาติเนี่ยได้ลองสอบถามอาการดูก่อนว่ายาย
ไปไหนมาเนี่ยเป็นอะไรบ้างหรือเปล่าโดนใครทำร้ายมาบ้างหรือเปล่าครับ
แล้วก็ให้แพทย์ตรวจร่างกายแล้วก็พักรักษาตัวครับ
ลูกสาวของยายโสภาคือคุณสุมาลีก็บอกว่า แม่โสภานะ
ก็มีอาการหลงลืมต้องดูแลอย่างใกล้ชิด บ่อยแล้วที่ผ่านมาเนี่ยบ่อยเลย
แม่โสภาเนี่ยมักจะเดินหายออกไปจากบ้านโอ้โห คุณสุมาลีคุณต้องระวังหน่อยนะฮะ
อาจจะปล่อยให้คลาดสายตาไม่ได้เลยนะ
แล้วครั้งนี้หายไปตั้งสี่วันเจอนี่ปฏิหารมากเลยนะ
สุดท้ายก็มาเจอจนได้ครับ ยังดีที่คุณแม่โสภาเนี่ย ค่ะ
ยังหายใจได้อยู่มีลมหายใจอยู่เขาก็ดีใจครับ
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานที่ให้การช่วยเหลือรวมไปถึงหมอศัยศาสตร์ด้วยนะครับ
ที่มาทำพิธีฮะ